เป็นชีวิตของวิศวกรหนุ่มที่ชื่อแม็กซ์นะฮะ
เรียนจบมาใหม่ยังหนุ่มยังแน่นเลย
เคสนี้คนพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมาก
ใช่ครับแล้วเขาเข้าไปที่ไซส์งานก่อสร้างนะฮะ

แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุเครนยักษ์

ทับเขาจนทำให้เขาเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณไซส์งานก่อสร้างอาคาร

วิศวกรหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบด้วยเกรดนิยมอันดับสอง

ทำงานได้แปดเดือนเสียชีวิตนะครับ

ญาติเนี่ยต้องการได้รับความเป็นธรรมให้กับวิญญาณของผู้ตายนะครับ
ทางกลุ่มเพื่อนได้นำดอกไม้มาวางไว้อะไร

แต่ก็ถูกเก็บทิ้งไปหมดเลยคุณฮะ
ขณะที่บริษัทก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจ

พร้อมบอกว่าจะรับผิดชอบช่วยเหลือดูแลครอบครัว
ของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่

ทำไมบริษัทถึงเพิ่งจะออกหนังสือแสดงความรับผิดชอบ
ปล่อยเวลาผ่านมาตั้งแต่เจ็ดมกราคม
ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้นะครับ

ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

สายสลิงที่ยึดแขนของเครนมันขาดนะครับ
ส่งผลให้แขนเครนพับลงมากระแทกกับพื้นนั่งร้าน
ในบริเวณที่ผู้เสียชีวิตยืนอยู่พอดิบพอดี
หลังเกิดเหตุเพื่อนร่วมงานได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าแม็กซ์เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เบื้องต้นพบว่าทางบริษัทต้นสังกัดของผู้เสียชีวิต

ช่วยเหลือในเบื้องต้นก็คือค่ารักษาพยาบาลและค่าทำศพนะครับ

โอ้โหเขาวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเลย
บอกว่าทำไมบริษัทถึงไม่รับผิดชอบอะไรให้มากกว่านี้

มันควรได้รับการชดเชยดูแลเยียวยาครอบครัวของเขา
อีกอย่างคนนี้เขาเป็นเด็กอนาคตไกล

ล่าสุดนางสาวสุชิราศิลานนท์พอเขตวัฒนา

ระงับการก่อสร้างอาคารแห่งนี้ไว้ก่อน
ระงับการดัดแปลงการรื้อถอนหรือการเคลื่อนย้ายอาคาร

กว่าจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้อง
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

และปรับวันละ สามหมื่น บาทต่อวันด้วยนะครับ
เพราะนอกจากเรื่องของการตายของคุณแม็กซ์แล้วนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ทำไมไซส์งานเหมือนแบบทำงานตามปกติเลย

เหมือนปิดข่าวด้วยทำงานตามปกติด้วย
จริงแล้วก่อเหตุทำให้คนตายแบบนี้
ก็ควรจะปิดเรื่องของการลื้อถอน
การซ่อมแซมการสร้างอาคารอะไรก่อนไหม

ถึงจะให้ดำเนินการต่อได้นะครับ